ส่วนข่าวนี้ผู้ชายคลั่งครับคลั่งยิงญาติของตัวเองได้รับบาดเจ็บแล้วนะ
แล้วก็ซ่อนตัวอยู่ในบ้านตำรวจต้องปิดล้อมเจรจานานกว่าสองชั่วโมงครับ
แล้วก็ควบคุมตัวเอาไว้ได้ครับ
ที่ล็อกตัวอยู่นี้คือตำรวจสภกู่แก้วกับฝ่ายปกครองนะคุณผู้ชมนะ
เข้าจับในเชิดอายุสี่สิบสี่คนที่ก่อเหตุใช้ปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ยิงสิริวุฒิบุราโสอายุห้าสิบเก้า
เป็นประธานกองทุนหมู่บ้านแล้วก็มีศักดิ์เป็นลุงอะเป็นลุงของเขาเนี่ยนะ
หลังก่อเหตุเชิดก็เข้าไปหลบอยู่ในบ้านในห้องนอนตำรวจใช้เวลาเจรจากว่าสองชั่วโมงไม่เป็นผลนะครับ
ลูกสาวอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งต้องไปไหว้วานมาบอกมาเจรจามาคุยหน่อย
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงในเชิดยอมมอบตัวกับตำรวจครับ
ตรวจค้นในตัวพบปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ครับสองกระบอกแล้วก็มีดที่ใช้ล่าสัตว์
ในเชิดเนี่ยเบลออยู่นะตาลอยเชียว

อ้างบอกว่าอ้างบอกว่ามีเรื่องบาดหมางกันนะครับ
แล้วถูกคนได้รับบาดเจ็บพูดจาเสียดสี
ขณะที่นางติ๋มรักษาเมืองพี่สาวพี่สาวของในเชิดเนี่ยนะ
บอกว่าน้องเธอมีอาการทางสมองนะปกติอยู่บ้านคนเดียว
มีญาติญาติคอยเอาข้าวมาส่งให้กิน

แต่ไม่รู้อาการทางสมองมันเป็นยังไงหรือเปล่า

กินข้าวกินน้ำธรรมดาละ น้ำละ
ศัพท์นะครับ อ๋อแล้วเขามีปัญหาอะไร
คนที่เจ็บไหม แล้วเรื่องกองทุนหมู่บ้านอะไรมีไหม ก็ไม่มีหรอก
เราก็บอกตามภาษาเราละ
จ้าจ้า น้อง หายหาย จ้า คนประสาทน้ำสมองเล่นเกม นี่ละ แม่จะให้เอาไปกินหวานกินยานี่ละ เนี่ยครับในเชิดก็ถูกพาไปสงบสติอารมณ์ที่สภ.กู่แก้วนะ
ยังพูดจาไม่รู้เรื่องส่วนอาการของผู้ได้รับบาดเจ็บโดนปืนแก๊ปของเชิดเนี่ยยิงใส่เข้าไปนะครับ
กระสุนเข้าห้านัดน่ะนะฮะ ขณะนี้นำตัวส่งโรงพยาบาลอุดรธานี
ล่าสุดครับล่าสุดคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพและขณะที่ทำแผนอยู่นะครับ
คือญาติญาติก็โกรธไงเข้ามาสอบถามเชื่อยิงลุงเขาทำไมยิงลุงเขาทำไมนะฮะ
เชิดบอกว่าก็ลุงเนี่ยไล่เขานะครับไล่เขาก่อน
ขณะที่พันธบทเอกพีรวุฒิสุวรรณประสิทธิ์ท่านผู้กำกับการสภ.กู่แก้วเนี่ยเปิดเผยบอกว่า
ผู้ต้องหารับสารภาพว่าก่อเหตุจริงเพราะแค้นตำรวจตั้งข้อหาข้อหาพยายามฆ่าครับ